และที่สำคัญนะที่จะดียิ่งกว่าเนี่ย

ไงคะ เดี๋ยวเขามีวิธี
เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมกับกิจกรรมนี้นะคะเป็นโครงการดีค่ะ
เพื่อนพึ่งพายามยาก ในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาค่ะ

เห็นเพราะว่าเป็นโครงการที่เขาจัดขึ้นมา
เพื่อสนับสนุนการคัดแยกจัดเก็บขยะรีไซเคิล
จากกล่องเครื่องนมเครื่องดื่มหรือนมเนี่ยที่ใช้แล้ว

แล้วก็จะมอบให้กับทางมูลนิธิ
แล้วก็จะนำไปทำเป็นประโยชน์ต่อไป

มอบให้กับชุมชนที่เขาขาดแคลนนั่นเอง

คุณแล้วหลังคาที่ทำจากกล่องนมนี้
ไม่ใช่ว่าจะบอบบางจะอ่อนแอนะคะคุณ
เพราะมันทนทานไม่แตกง่าย

ไม่มีน้ำซึมปลอดจากเชื้อรา
และที่สำคัญน่าทึ่งมากคือทนไฟด้วยค่ะคุณ

เขามีการทดสอบนะให้คนยี่สิบคนไปยืน

ถ้าเปรียบเทียบกับกระเบื้อง บนกระเบื้องหลังคาแบบนี้เลยเหรอคะ?

และนี่เป็นการแบบทำครั้งแรกในไทยด้วย
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกระเบื้องลอนแบบนี้นะคะ
ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร

ใช้นมกล่องนี้นะคะ สองพัน กล่องเลยอะ

เพราะฉะนั้นทุกกล่องทุกชิ้นมีส่วนสำคัญ
ใครอยากจะร่วมบริจาคกล่องนมหรือว่ากล่องเครื่องดื่มที่ดื่มแล้วเนี่ยนะคะ
มีวิธีการง่ายจะแนะนำให้กับคุณผู้ชม
ได้ทำกัน สาม วิธีด้วยกันนะคะ
อันดับแรกเนี่ยนะคะต้องทำความสะอาดก่อนล้างก่อน
แกะล้างเก็บ
นั่นก็คือแกะกล่องเครื่องดื่มกางออกเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เอาไปล้างเพื่อไม่ให้เกิดความสกปรกเกิดความหมักหมม
แล้วก็ซ้อนเป็นแผ่นเก็บเรียบร้อยแบบนี้ง่าย

ดื่มให้หมดแล้วก็แกะออกมาตามร่องตามรอยของมัน
เสร็จปั๊บก็เอาไปล้างแบบนี้แล้วก็พับเก็บเอาไว้ดี
แล้วก็ส่งไปให้กับหน่วยงานที่เขารับบริจาค
อันนี้ง่ายมากวิธีที่แรกใช่วิธีที่สองก็มีค่ะคุณผู้ชม
ยังไง ก็คือดึงมุมบนใส่หลอดในช่องเจาะหลอดออกมา
อ่านี่แล้วก็รีดให้แบน
รีดมันเลย คืออันนี้ยังไม่คลี่ออกทั้งกล่องนะ
ยังคงเป็นทรงสี่เหลี่ยมของมันอยู่แล้วก็พับด้านข้างกล่องไปด้านหลังทั้งสองข้าง
แล้วก็พับบนครึ่งหนึ่งมาสอดด้านล่างเหมือนห่อเก็บไว้อะค่ะ
ครับ แบบนี้ก็จะกระชับพื้นที่หน่อย
แผ่นแบบพื้นที่เก็บจะเล็กนะคะก็เก็บสะดวกอีกวิธีหนึ่ง
ส่วนวิธีที่สามค่ะคุณผู้ชม ให้ดึงมุมบน ใส่หลอดในช่องเจาะหลอด
แล้วก็ดึงมุมล่างพับให้เป็นแบนเลย
แล้วก็พับพับวางซ้อนกันมัดส่งแบบนี้ก็
ไม่ต้องคลี่อ่านะคะคุณผู้ชม
วิธีง่ายแล้วแต่ใครสะดวกเพราะบางทีกล่องเล็กกล่องใหญ่เก็บอาจจะต่างกัน

ใครที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหลังคาเขียวนี้นะคะ
อันนี้เห็นกันคุ้นตาอยู่นะใครไปเดินช้อปปิ้งที่นั่นนะคะ
หรือถ้าไม่ได้มีโอกาสไปหรือไม่สะดวกส่งปรายศนีย์ก็ได้ค่ะ
ไปที่ศูนย์รีไซเคิลกล่องเครื่องดื่มโดยบริษัทไฟเบอร์พัทจำกัดนะคะ
อย่าลืมเขียนหน้ากล่องด้วยว่าร่วมโครงการหลังคาเขียว
เลขที่นี่คุณผู้ชมขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ
เลขที่ สามสิบทับหนึ่งหนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ถนนบางนาตราด กิโลเมตร ยี่สิบสาม ตำบลบางเสาธง
อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ
ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือนะครับ
ใช่แล้วค่ะได้นำมารีไซเคิลได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ก็คือนำหลังคามอบให้กับชุมชนที่ขาดแคลนได้ด้วย
ถูกต้องก็คือเป็นการรีไซเคิลขยะที่เราเนี่ยทานเสร็จแล้วหรืออะไรต่าง
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะที่มันเพิ่มขึ้นในโลกของเราด้วยนะคะ